ชีดันนานทเวิร์กเป็นไงล่ะ

กลับมากับเพลงใหม่ในรอบห้าปี
ไม่ได้ลงที่ไหนมาร้องโชว์สดกับเราเลย
จะเป็นยังไงนะคะ ขอต้อนรับพี่ยุ้ยญาติเยอะ พกเมียมาด้วยเหรอฮะพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยพกเมียมาด้วยเหรอ
ชะพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยแหมมาแค่เนี้ยต้องพกเมียมาด้วย อุตส่าห์แอบรักอุตส่าห์แอบเล็งละแม่ดันกระเตงเอาเมียมาด้วย
เสียดายความหล่อเสียดายความรวยอยากจะใช้ความสวยให้เป็นประโยชน์
เมียมาจะพกเอามาทำไมไงไม่เก็บเอาไว้ ไปไหนเป็นโสด
หน้าหนังยังสดแม้ถ้ามีรีโมท
จะกดให้มาคนเดียวเสียดายจริงเชี
ไม่น่าพกมาด้วย
ไม่อยากเอาผัวมาเลยเดี๋ยวมันรั่ว
ไม่อยากเอาผัวมาเลยนางเพื่อนก็เย้ย
นางเพื่อนก็เย้ยพาผัวมา
ใช่จะอยากเอามาแล้วเพื่อน้อย
ไม่อยากเฉลยประนามมันร้องไห้ตาม
มันร้องไห้ตามจะมางาน
ไม่อยากเอาผัวมาเลย รู้กันทั่ว
เพราะทำตัวน่ารำคาญ
มันตามทุกงาน มันตามทุกงาน

จะคุยกับเพื่อนชายก็ไม่สนุก
มันทำตาลุกเป็นไฟ
ต้องนั่งเป็นใบต้องนั่งเป็นใบ

ไม่อยากเอามาเลยพ่อคุณเอ๋ย

พอยกแก้วดื่มเหล้าแล้วเข้าไปนิด

เดี๋ยวรั่วไปใหญ่
ยวมัวไปใหญ่ถ้าได้เมา
ไม่อยากเอาผัวมาเลย
ละงานเนี้ยไม่น่ามีผัวเลยเรา
มีแล้วอายเขา มีแล้วอายเขา

คืนอยู่ไปแล้วก็เซ็ง
มันยืนโคลงเคลงมันยืนโอนเอ็น
โอ้ยจะบ้าตาย ไม่อยากเอา
คุณเอ๋ยอยากให้นอนอยู่บ้าน
แล้วรำคาญมาแล้วร

ไม่อยากเอาผัวมาเลยละงานเนี้ยไม่น่ามีผัวเลยเรา
มีแล้วอายเขา มีแล้วอายเขาต้องนั่งเซ็ง
ขอกลับก่อนเพื่อนายอยู่ไม่ได้ คืนอยู่ไปแล้วก็เซ็ง
มันยืนโคลงเคลง มันยืนโอนเอ็นโอ้ยจะบ้าตาย
มากพี่ยุ้ยมานี่หน่อยค่ะ ไม่อยากพกผัวมาเลยงานเนี้ยเอ้ย โอ้ยยังไม่มีเลยพี่อย่าพูดเรื่องนี้ มีหรือยังคะ เป็นผีไร้ผัว
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวไม่อยากพกผัวมาเลยนี่คือมันมาจาก inner ภายในแบบ
ภายในเลยค่ะ อ๋อเหรอมันเลยเป็นที่มาของเพลงนี้ใช่ไหมเนี่ย
ก็ด้วยค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมีคำว่าพกพกอะไรแบบนี้
คนก็จะติดหูรู้จักพี่ยุ้ยจากพกเมียอะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็
ก็มันก็เป็น inner ที่ที่ติดตามกันมา แล้วก็คนก็รอเพลงใหม่แบบ
จะหาเพลงที่มันเข้ากับชีวิตเพราะว่ามันจะมาป่าขามาหนูขาอะไรก็ไม่ไหวแล้วไงไม่ได้แล้วไง

ใช่เลยเพราะว่ามันโควิดก็สั่งซาไปแล้วนะคะแล้วก็

แหละ นะคะทั้งเพลง เออพี่ฝากเลย
ทั้ง ทั้งงานวงเลยทั้งเพลง

ไอ้ที่เลื่อนมาจากคราวที่แล้วก็

แต่ก็ยังว่างนะคะหาได้ตลอด
ให้โทรมาเดี๋ยวหาคิวให้ได้ตลอด ใช่ค่ะ
โอ้โหหุ่นดีขึ้นมากพี่ยุ้ย
พกอะไรมาคะเนี่ยทำไมมันเสียสับสับโอ้โหขนาดนี้ค่ะ

ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดอะไรก็ติดตามได้ที่เพจยุ้ยขายเยอะ
นะคะ เพจยุ้ยขายเยอะนอกจากเพจยุ้ยขายเยอะ
แล้วยังมีผลงานอะไรจึ้งให้แฟนได้ติดตามอีกไหมคะ
ก็จะมีเพลงนี้แหละค่ะที่ตอนนี้กำลังเข้าห้องอัดอยู่นะคะ
จริงวันนี้ที่เอามาร้องมันก็ยังไม่เสร็จดีเท่าไหร่หรอก
นี่ได้ฟังก่อนใครมันปั๊วมากเลย

หัวชอบเพลงนี้จังเลย
เป็นเพลงประจำตัวเลยได้ไหม

ก่อนนะ แล้วลูกสองละแม่
อยากพกไงล่ะแม่ เออ

พี่ยุ้ยพี่ยุ้ยพกสามีมาด้วยเปล่าคะวันนี้พกผัวมาด้วยหรือเปล่า คือคือต้องบอกก่อนค่ะว่าทาง
เพราะว่าเพราะว่าเราไปไหนเราไปกันคู่ไง อ๋อ

มากเลยค่ะ ใช่คุณ ขอบคุณมากฝากเพลงด้วย